สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับเราได้เห็นหัวใจที่แข็งแกร่ง
และร่างกายที่เข้มแข็งของย่าเวียนหญิงชะลา
ที่ต้องดูแลผู้ชายอันเป็นที่รักถึงสามคนให้ดีที่สุด
ภาระของฉันทุกวันนี้ต้องดูแลตา
เพราะตาร่างกายไม่แข็งแรงทำมาหากินไม่ไหว
ภาระอีกคนนึงก็ลูกชายฉันนี่แหละ
เขาทำมาหากินไม่ได้เพราะเขาเป็นโรคเบาหวาน
มองอะไรไม่ค่อยเห็นเดินเหินไปไหนก็ไม่ไหว
ภาระอีกอย่างหนึ่งดูแลหลานชาย
เพราะว่าเขาไม่ปกติต้องล่ามโซ่ไว้
จะปล่อยหรือก็กลัวเดินไปกลับบ้านไม่ถูก
ยายอายุเจ็ดสิบสี่ทำงานเพราะว่าคนในบ้านยายเขาทำไม่ได้
ปู่ก็ทำไม่ได้หลานก็ทำไม่ได้ต้องทำเลี้ยงคนเดียว
ถ้าได้เงินสักวันไปรักษาปู่รักษาลูกชาย
ซื้อยาให้น้องแมนกินให้หายจะได้ช่วยปู่ช่วยย่าช่วยกันทำงาน
ยายจะสู้ไปกว่าจะหมดลมหายใจ

เลี้ยงลูกชายเลี้ยงหลานให้ได้

เราไปพูดคุยกับครอบครัวของย่าเวียนจากจังหวัดพิจิตรกันครับ
ย่าสวัสดีปู่สวัสดีครับพี่ทวีสวัสดีครับเมย์
ย่าย่าเก่งจังเลยอะสุดยอดเลย
เหนื่อยมากไหมครับที่ต้องดูแลทุกคนภายในบ้าน

ก็หยุดไม่ได้กลัวเขาจะ

ทำให้ได้
สำหรับคนแก่วัยขนาดย่าแล้ว
แล้วก็กำลังก็กำลังถดถอยลงไป
อายุมากขนาดนี้ยังต้องทำงาน
จริงแล้วย่าคิดว่ามันหนักไปไหม
ในตัวบอกว่า สงสารลูก สงสาร ปู่สงสารหลานต้องอยู่ให้ได้ ต้องทน
ต้องหาให้หลานให้กินให้ครอบครัวให้อิ่ม
วันไหนเขาจ้างวันละสามร้อยก็ไปไปถางย่าก็ปลูกยูคา
ไปถาง วันไหนเขาไม่จ้างก็ไปตัดไม้ เผาถ่าน
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยปู่เขาก็ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยเหรอปู่

ขายดีครับ ก็พอทำไหวเขาก็มาสั่งด้วย
ตั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสองร้อยมีสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยผมทำไปเรื่อย
แล้วนี่หยุดทำมานานแค่ไหนแล้วอะครับ
แต่ตกบันไดหยุดมาปีปีนั่นเนี่ย ปีกว่าแล้วครับ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับมีผลไหมจากวันนั้นเนี่ยปู่คิดว่ามันเป็นผลกระทบใช่ไหมฮะ
ทบเพราะว่าประสาทความคิดไม่เหมือนเก่าครับ
แล้วตอนนี้ปู่รู้สึกยังไงบ้างมันมีความทุกข์อะไรอยู่ในใจบ้างในตอนนี้
ก็ความทุกข์ว่าตัวเจ้าของในทำกินไม่ไหวสงสารจ้างเขาก็ ก็ไม่รู้ทำยังไงครับ ไม่ทำก็ไม่มีกิน
ไม่ทำก็ไม่มีกินแต่ขอให้บอกเลยนะว่าคนในบ้าน จะอยู่กันยังไงย่าเนี่ย
ก็คือจะพยายามดูแลคนในบ้านให้ดีที่สุด ซึ่งในขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนั้นปู่เคยบอกกับย่าด้วยว่าอยากกินลาบเหรอครับอยากกินลาบหมู
ก็บอกว่ามีรถขายกับข้าวเหรอย่าผ่านหน้าบ้านก็จะไปซื้อกับข้าว
ก็รับปากว่าปู่ว่า เดี๋ยวไปซื้อให้
บอกกับปู่กลับมาโอ้ยหมูหมากาไก่ไม่มีแล้ว
เขาขายเอี่ยมเลยขายดีจังเหลือแต่กาแฟเนี่ย
ซื้อถุงกาแฟมายี่สิบบาทซื้อกาแฟเลยมีตังค์ยี่สิบ
แต่ไม่กินกาแฟจะทำงานไม่ได้ต้องซื้อกาแฟ
มันจะได้กระปี้กระเป๋าขึ้นอีกหน่อยนึงอยากกินกาแฟ
มีเงินยี่สิบแต่ซื้อหมูยี่สิบบาทก็ไม่พอละ

กินก่อน เออเราต้องกินก่อน
นี่ผมเห็นด้วยกับย่านะย่าทำถูก

ไปซื้อกาแฟเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปทำงานเดี๋ยวอดไปอีกต่อวันอีกอีกวันสองก็จะอดอีก เออเนี่ย คืออย่างนี้ แล้วคู่นี้นะจริงๆแล้วเนี่ยอยู่กันมาที่เราบอกไงฮะว่า
เขาเชื่อปู่เชื่อไหมวันนั้นเชื่อว่าหมูเขาหมด
เพราะว่าตั้งแต่อยู่กันมาสองคนผัวเมียนี้ไม่เคยโกหกซึ่งกันและกัน
นะฮะและนับแต่นี้ไปปู่เชื่อย่าไหม

อยาก
เราหิวรออยู่บ้านไปซื้อหมูไม่ได้กิน
เอาผักมาให้เลยเอาถือผักมา
เอาผักไปก่อนวันนั้นก็กินผัดผักกันไปก่อน
นะ ไปก่อนหมูหมากาไก่ขายหมดเลย
เขาทำผิดต่อปู่เพราะฉะนั้นทำโทษเลย

รักเขาไหมล่ะผู้ชายคนนี้รักมากแค่ไหน
รักโอ้มากอยู่กันตั้งนานนี้เนาะห้าสิบปีแล้วอะ
ครึ่งคนค่อนคนแล้ว เหรอไม่ได้หอมเขามานานแค่ไหนแล้ว
มาเอียงแก้มมาเดี๋ยวนี้เร็ว เร็ว โอ้ โอ้ ยเนาะ
หนูอยากเห็นภาพแห่งความสุขแบบนี้มาถึงพี่ทวีบ้างพี่ทวี
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่ห้าสิบครับห้าสิบ
เมื่อก่อนพี่ทวีก็ยังเป็นเรี่ยวแรงใช่ไหมฮะของบ้าน
เพราะว่าจริงพี่ทวีเมื่อก่อนนะฮะแยกอยู่อีกที่หนึ่ง
บ้านเราอยู่อำเภอทัพเคราะห์
พิจิตรพี่ทวีอยู่พิศนุโลก แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมชีวิตมันพลิกผันอย่างนี้ครับพี่ เป็นเบาหวานมา ตั้งสิบ
สิบปีแล้วมันมาแย่ปีนี้มากเลยแย่ปีนี้มากครับ เป็นจนขนาดว่าตอนนี้มันขึ้นตาแล้วครับ
มองไม่เห็นนะมองมืดไปหมดครับ มันทุกข์มากใช่ไหมพี่ทวี
ครับก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนครับก่อนร่างกายแข็งแรงทำงานได้ครับ
ครอบครัวได้ ไม่ต้องมาให้แม่เป็นภาระเลี้ยงครับ
แม่แม่คิดว่าคือภาระของแม่ไหม แม่ไม่คิดเลย ว่า ต้องทำให้ลูกกินให้ได้
นึกอย่างนั้นสงสารลูก ไม่นึกเลยว่าภาระเจ้าของ
ต้องทำให้ลูกกินทำให้ครอบครัวให้หลานให้ลูกให้ปู่
ให้กินให้อิ่ม ทำทุกอย่าง ไม่เคยท้อถอยเรื่องงาน
แต่ตอนนี้มาเจอลูกลูกสาวก็คือน้องเมย์น้องเมย์เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของพี่ทวี
แรกค่ะ ค่ะ คนแรกเป็นคนโต มีน้องเมย์แล้วก็น้องแมนนะครับ
วันนี้น้องแมนไม่ได้มาน้องเมย์ก็แวะเวียนมาดูค่ะ
บ้านอยู่ไกลไหมลูก ก็ห่างกันก็ประมาณเจ็ดแปดโลค่ะ
ก็มาตอนเช้าก็จะมาดูพ่อฉีดยาให้พ่อเอายาเอาข้าวให้กินค่ะ
ฉีดยานี่คือยายาเบาหวานนะคะอินซูลินฉีดคอยดึงใส่สลิงแล้วก็ฉีด
ใต้สะดือให้เขาอะค่ะ เมย์ห่วงอะไรในครอบครัวมั่งลูกตอนนี้หนู
ก็ห่วงย่าเหมือนกันนะต้องมาดูแลน้องปู่กับพ่อ
ก็ห่วงย่านี่แหละ
ชีวิตของย่าที่รู้สึกว่าลำบากที่สุดในชีวิตเลย
คือช่วงไหนช่วงที่ปู่ตกบันไดนี่เนี่ย

เพราะปู่ทำงานไม่ได้ไม่มีเงิน

วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ

เอาไปรักษาปู่รักษาลูกชายรักษาหลานชาย
แล้วก็เหลือก็ซื้อกับข้าวไว้กิน
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะปู่ย่านะ

ขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมครับจากเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันไป
ความรักของคนเป็นเมียความรักของผู้เป็นแม่
ความรักของคนที่เป็นย่า
บทบาทครับรวมอยู่ในตัวและหัวใจของผู้หญิงคนนี้

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณย่าเวียนนะครับ

เพื่อเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ผ่าไม้ไผ่ ลำละสองซีก
จำนวนหกลำ
ภายในเวลาสามนาที

ร่วมพระเจ้า
เย้
ร่วมพระเจ้า